สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันวันอาทิตย์นะคะคาดการณ์สภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้ค่ะพื้นที่ที่จะเกิดฝนตกหนักนั่นก็คือยกให้ภาคใต้เป็นอันดับหนึ่ง
สังเกตคลื่นลมในทะเลก็สูงทีเดียวนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นตรวจสอบและเฝ้าระวังกันให้หน่อยนะคะกับแผนที่ดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
จะสังเกตเห็นกลุ่มเมฆฝนนะคะปกคลุมบริเวณตอนใต้ของประเทศไทย
นับตั้งแต่ทางภาคตะวันออกนะคะภาคกลางนิดนะคะลงไปจนถึงสุดใต้ของประเทศเลยทีเดียวนะคะ
ปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบเอาความชื้นบริเวณภาคตะวันภาคใต้นะคะ
ฝั่งอ่าวไทยมีกำลังแรงมากขึ้นก็ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นมาก
ชาวเรือควรระมัดระวังในการเดินเรือหรืองดเดินเรือไปจนถึงช่วงของวันอาทิตย์นี่แหละนะคะ
ส่วนต้นสัปดาห์หน้านะคะปริมาณฝนนั้นจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจระวังไข้หวัดใหญ่โรคปอดอักเสบนะคะ
นอกจากนั้นพวกโรคติดต่อจากยุงไข้เลือดออกไข้สมองอักเสบมาลาเรียปวดข้อยุงลายติดเชื้อไวรัสซิกา
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังหลายคนนั้นมีปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ส่วนโรคติดต่ออื่นพวกโรคฉี่หนูมือเท้าปากอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเด็กด้วย
ส่วนภัยสุขภาพอื่นนะคะอย่างเช่นสัตว์มีพิษทำอันตรายอุบัติเหตุทางถนนฟ้าผ่าหรือว่าการทานเห็ดพิษแบบนี้
ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลมวลเตือนภัยกันให้คุณผู้ชมได้รับมือให้ดี
เพราะช่วงหน้าฝนก็เป็นช่วงที่ทำให้เชื้อโรคเกิดขึ้นมากนั่นเองนะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ